คุณผู้ชมชาวบ้านเขาเห็นองค์หลวงพ่อบ้านแหลมลอยน้ำมา
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยมันคล้ายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่สมัยอายุทยาตอนปลายนู้นแหละครับ
มาจากไหนไม่รู้อันนี้ นี่ฮะคุณผู้ชมเห็นไหมครับ
เป็นพระพุทธรูปนะฮะยืนปางอุ้มบาท
เชื่อว่าองค์หลวงพ่อบ้านแหลมลอยอยู่กลางแม่น้ำแม่กรอง

ใช่น่าอัศจรรย์ใจมากฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงกว่านะครับของวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นางสาวจงจิตวนาดรวรวิสารหรือว่าเจ๊เจียม
เจ๊เจียมเป็นเจ้าของห้องเย็นดวงใจสมุทรฮะ
เล่าบอกว่ามีคนงานเนี่ยเห็นเห็นหลวงพ่อบ้านแหลมลอยอยู่กลางแม่น้ำแม่กรองฮะ
แล้วก็ลอยตัดน้ำเชี่ยวเลยนะ

โอ้เธอให้คนงานไปดูเลยไปดูหาหาให้เจอ
หาไม่เจอครับจนกระทั่งต้องจุดทูปบอกกล่าวนะครับ

คราวนี้ก็เลยนิมนต์ขึ้นมาไว้สักการะบูชา
แล้วพบว่าเป็นรูปจำลองหลวงพ่อบ้านแหลมจริง
นะฐานของพระเนี่ยวัดได้ประมาณยี่สิบสองนิ้วครับ

แต่ว่าไม่ได้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ
เป็นเนื้อเรซินที่หล่อมาจึงสามารถลอยน้ำได้
ลักษณะนี้ยังสมบูรณ์สวยงามนะครับ

อันเชิญเข้าบ้านเข้าไปในห้องพระ

เชื่อเหลือเกินว่าเป็นแหม่บุญบารมีของเจ๊เจียมนั่นแหละนะ

ก็เดี๋ยวจะซื้อลอตเตอรี่นะครับ
ห้องเย็นเขาเลขที่เท่าไหร่เนี่ยเก้าสี่สี่

ส่วนความสูงขององค์พระกับฐาน